ที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ

ข้อความที่กระติกคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็ประโยคนึงที่กระติกเนี่ย

หนูพลาดเองที่รับงานนี้

ไลน์ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล

คุยกับชายปริศนาคนหนึ่ง
ข้อความอย่างที่เห็นเลยนะฮะ
กระติกทักไปหาชายปริศนา

ขอบคุณมากที่ยื่นมือมาช่วยนะคะ
ซึ่งชายปริศนาตอบกลับมา

แล้วได้คุยกับทนายเรียบร้อยใช่ไหมครับ

กระติกตอบว่าคุยเรียบร้อยแล้วค่ะ
สนทนาซึ่งเป็นผู้ชายปริศนาเนี่ย
ก็ตอบกลับมาบอกว่าส่วนเรื่องเงินค่าจ้างทนาย

โดยกระติกระบุว่าขอบคุณมากนะคะ

เล่าความจริงให้ทนายทั้งหมดนะครับ
ก่อนที่กระติกจะตอบไปว่าเล่าไปหมดแล้วค่ะ
แต่เพื่อนเพื่อนเขาบังคับเรา

เขาไม่อยากให้พูดอะไรที่ไม่ตรงกัน
หนูพลาดเองที่รับงานแบบนี้
ก่อนที่จะมีรูปอิโมจิน่าเศร้านะครับ

กลายเป็นกระแสขึ้นมาทันทีเลยว่าโอ้โห

และอะไรที่เป็นการปกปิดข้อมูลข้อเท็จจริงหรือเปล่านะครับ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเปิดเผยบอกว่า

แสดงว่ายังไม่เข้าสู่สำนวนนะครับ
ในมุมของกฎหมายนะมีความเห็นจาก

แชทที่หลุดออกมาเป็นแชทปลอม

ก็สามารถดำเนินคดีได้ตามพรบคอมนะฮะ

นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ

ขอแนะนำให้ส่งตำรวจที่สพนนทบุรี
เขาว่ากันว่ามีนักข่าว

คนที่แชทกับคุณกระติกได้แล้ว

ว่าเขาแชทกับกระติกจริง

แล้วเขาก็โอนเงินโอนทองมาสามแสนกว่าบาท
เพื่อมาให้กติกใช้ในการสู้คดี ค่ะ
คุณผู้ชมแต่อันนี้ต้องสืบต่อนะ
เดี๋ยวนักข่าวก็คงต้องทำงานต่อแล้วฮะ
คือหลักฐานค่อยปรากฏออกมาทีละอย่าง
ละอย่างหรืออาจจะพรุ่งนี้เนี่ยความชัดเจนจะมากขึ้น

รุ่งนี้คงจะมีหลายอย่างอะไรหลายอย่าง
ที่จะเกิดความกระจ่างในคดีนี้เอา